เรามาดูเรื่องนี้ครับไปชื่นมื้นกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าแฝดสาวแต่งงานพร้อมกันเลย
เพราะผู้หญิงเป็นฝาแฝดนะครับ
เป็นงานแต่งงานของแฝดสาว

หมู่ที่สามตำบลทุ่งหลวงอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ระหว่างนางสาวนัทธิชาหรือว่าดาวเนียมวดีอายุ ยี่สิบห้า ปี
กับเจ้าบ่าวคือนายอมรินหรือว่าจูนคงสังอายุ ยี่สิบห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับ
อีกคู่หนึ่งก็คือนางสาวนัทธิดาหรือว่าเดือนเนียมวดีอายุ ยี่สิบห้า ปี
กับนายสกุลหรือว่าแจ็คจรูนศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งคุณแจ๊คมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลคลองพา

แล้วก็เปิดร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
ส่วนเมื่อกี้เจ้าบ่าวของอีกคู่หนึ่งเป็นช่างยนต์ของบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับ
เจ้าสาวเนี่ยก็คือดาวเดือนไงคุณแฝดดาวเดือนนะฮะ
ชื่อเขาเพราะดีนะชื่อดาวกับเดือนนัทธิชากับนัทธิดา ชื่อเพราะด้วย
ใช่ครับก็มีการจัดพิธีสงฆ์นะฮะแล้วก็สวมใส่ชุดไทยแบบนี้นะฮะ
สวยเจ้าบ่าวก็รอนะฮะแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนก็มาแสดงความยินดี
ครับแต่ทีนี้มีเพื่อนๆแล้วก็แขกที่มาร่วมงานก็แซวเจ้าบ่าวทั้งสองคนบอกว่าอย่าเข้าห้องผิดนะ เอออ๋อหน้าเหมือนกันเจ้าสาวหน้าเหมือนกันดาวกับเดือน

คือคนที่เขาจีบกันเขาแยกออกนะว่าคนไหนแฝดพี่คนไหนแฝดน้อง
ก็สนุกสนานตั้งแต่ขบวนขันหมากแหละครับสาวน้อยสาวใหญ่เพื่อนเจ้าเบา
แดนส์กันกระจายเลยคุณดูสิ

แล้วก็แห่ขันหมากกันมาตลอดเส้นทาง ห้าร้อย เมตร
ถึงบ้านเจ้าสาวก็ต้องผ่านประตูเงินประตูทอง
ก็สนุกสนานเจ้าบ่าวโชว์ฟิตวิดพื้นหน่อย
คุณวิทพื้นโชว์ความฟิตตะโกนบอกรักเจ้าสาว
สร้างความเฮฮาเป็นที่สนุกสนานนะฮะ

เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะแบบเหนื่อยเหงื่อแตกไม่หล่อ
เพื่อนก็อาสาแล้วก็มาถึงช่วงพิธีสำคัญนะ
นี่คือโชคดีนะที่เจ้าสาวใช้ชุดคนละโทนสีกันนะ
ถ้าเกิดว่าแต่งเหมือนกันเป๊ะอีกเนี่ย เกาหัวเลย เออ

ดาวเดือนก็เป็นลูกของนายวิรัติเนียมวดี
แล้วก็นางนัทธนิษฐ์ทองจีน
เป็นเจ้าของสวนเกษตรแล้วก็ร้านมินิมาตรในหมู่บ้านด้วยนะครับ
บ่าวสาวทั้งสี่คนพบรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือระดับมัธยมนะคุณ
แล้วก็แยกย้ายไปเรียนต่อแล้วก็ทำงาน
เมื่อห้าปีที่ผ่านมากลับมาพบกันอีก
คบกันเรื่อยมาจนตกลงปลงใจแต่งงานสร้างครอบครัวกันทั้งสองคู่
พ่อแม่ของเจ้าสาวก็คงแบบว่าเหมือนความสุขสองเท่านะ
ก็วันหนึ่งคุณแม่คุณพ่อที่เลี้ยงลูกมา
ถ้าลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝาก็สบายใจแล้วนี่แบบพร้อมกันทีเดียวสอง